เพราะว่ายังไม่มูฟออนหรอกถึงแม้จะผ่าน
มาก็ จะงวดหน้าร้อย จะงวดหน้าอยู่แล้วนะ

นี้เป็นที่รู้จักดีในย่านนี้ก็คือลุงบัง
ลุงบังชื่อจริงก็คือนายวาสนาสายแก้ว
ชื่อดีนะ รู้จักเหรอ?

ก็ดูอ๋อถ้าเห็นแบบนี้จะได้อ๋อแล้วไง
งั้นจับไว้เลยน้องใบตองคุณชิสาด้วย
ลุงบังชื่อนายวาสนาสายแก้วอายุหกสิบเก้าปี
แกจริงเนี่ยแกเป็นพ่อค้าขายน้ำดื่มสมุนไพร

เขาบอกว่าเป็นที่รู้จักกันดีของชาวบ้านแถวนั้น
แกถูกรางวัลไงแกไปบนบานไว้กับหลวงพ่อองค์ใหญ่อายุกว่าแปดร้อยปี
รวมไปถึงท้าเวสวรรณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเขาพระทอง
ตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรี
นครศรีธรรมราชนี่ นี่นี่นี่ดริฟอย่างนี้เลยนะ ว่ายังไง ค่ะ
ล่าสุดงวดที่ผ่านมาลุงบังดวงดีอีกแล้ว
ถูกรางวัลก็เลยแต่งชุดเป็นยักษ์เขียวแบบนี้
ฮีโร่ตัวเขียวจอมพลังไงล่ะครับ
ไปแก้บนนะสร้างสีสันให้กับคนที่มาเข้าวัด
นี่เห็นเป็นครั้งที่สองแล้วแสดงว่าลุงบังนี่โชคดี
หลายคนตามค่ะตามเลย ตามอะไร
ตามรถพ่วงข้างแกไปเนี่ยมันก็แกเล่นขับหนีขับหนีบอก
เดี๋ยวก่อนจะซื้อน้ำสมุนไพร
อะแก้บนอย่างเดียวไม่พอจุดประทัดด้วย
แบบนี้เลยครับแล้วตามด้วยการส่องดู
เลขหมายปลายประทัดแบบนี้หวังจะมีโชคมีลาภอาลุงบัง

เอานี่ถ่ายรูปเซลฟี่เอาไว้ด้วย ค่ะ
เอาจริงนะแค่รถพ่วงข้างแกก็เป็นเอกลักษณ์แล้ว ขลังแล้วอะ
โอ้โหนี่เห็นไหม รถแกยกล้อด้วยเหรอคะ
จริงครับต้องยกล้อเพื่อแสดงถึงพลัง
คุณดูดิ ดิฉันชอบเนอะ
ดิฉันชอบอะไอเดียดีเหมือนกันนะแกก็เลยมาแก้บน เออ
เอายักษ์เขียวนะเขาให้เรียกว่าฮัก แต่ถ้า เจอคนน่ารัก แต่ ถ้า
ให้เรียก เออ ที่รักไปเลย เอาเอา
เอาถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุดนะ เอากล้องกล้องซูมหน้าเขาอีกทีหนึ่ง

เพื่อจะมีพลังอย่างเขาบ้าง